เป็นคลิปที่คนขับรถบรรทุกระบุ
ว่าตัวเองขับรถไปพร้อมกับครอบครัวมีพันรยา
แล้วก็ลูกไปจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในขณะที่จอดอยู่มีกลุ่มชายชะกันค่ะ

ขอตรวจค้นนู่นนี่นั่นหน่อย

คุณแต่งตัวไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเจอข้อหาแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ นี่แหละเขาบอกว่าเขาจะแจ้งข้อหาข้อกล่าวหานี้แก่คนขับรถบรรทุกนะคะเขาเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ดูคลิปกันหน่อยค่ะ มีข้อหานี้ด้วยเหรอ
นี่คือคลิปนะคะในคลิปเนี่ยเป็นการสนทนาส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
เขาพูดคุยกันคนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาบอกว่าลูกไม่สบายกำลังป้อนยาลูกอยู่
แล้วเขาบอกอยู่ดีมีพี่ตำรวจหรือเปล่าไม่รู้
เป็นการตั้งข้อสังเกตของเขานะเขาไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เคาะรถแล้วก็เปิดประตูเลยหาว่าเรากำลังซ่อนอะไรอยู่
เขาก็บอกไปแล้วว่าที่เขาจอดรถในปั๊มน้ำมันเนี่ย
เพราะป้อนยาลูกอยู่ย้ำว่าลูกไม่สบายตำรวจไม่จบ
หาเรื่องเราจะแจ้งข้อกล่าวหาทั้งที่จอดอยู่ในปั๊มเฉย
ตำรวจมีสิทธิ์ทำด้วยเหรอเขาเป็นการตั้งคำถามแบบนี้
และอ้างว่าเราแต่งตัวไม่สุภาพให้ภาพเล่าเรื่องละกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมัน
ติดสายเอเชียมหาราชเมื่อวานนี้
นี่เป็นเนื้อหาแคปชั่นของโพสต์โพสต์นี้นะคะ

มีคนเข้ามาแชร์ต่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก
กลุ่มนี้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะคะ
บางคนเขาก็บอกไปหาให้หน่อยสิ
สรุปแล้วกลุ่มผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อผู้โพสต์นะคะ

ผู้หญิงก็คือเป็นแฟนของคนขับรถบรรทุก
เธอเล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบนี้บอกว่าตอนนั้น
จอดรถอยู่ในปั๊มน้ำมันมีกลุ่มชายแต่งกาย
คล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบกว่าสิบคน
เคาะกระจกรถบอกให้ลงมา
แล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งข้อหาทั้งที่
เธอบอกว่าเธอและครอบครัวไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
พยายามบอกเอาอย่างนี้ละกันพี่ตำรวจ
ตรวจฉี่เลยละกันถ้าคิดว่าหนูผิดนะ
ตรวจฉี่ไปเลยค้นรถไปเลย
อยากจะทำอะไรก็ทำ
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็ไม่ได้ตรวจค้นนะคะ
ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดนะคะแต่บอกอย่างเดียว
ผมแจ้งข้อกล่าวหาคุณได้นะแต่งกายไม่สุภาพไง
หลังจากนั้นใช้เวลาพูดคุยกันประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ

แล้วจากนั้นชายกลุ่มนี้สิบกว่าคนก็เดินจากไป
อันนี้เป็นการเปิดประเด็นจากคลิป
ที่เขามีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ทีมข่าวของเราตอนนี้ลงพื้นที่แล้วไปถึงพื้นที่แล้ว
มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของคลิปแล้ว
ความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไร
รายละเอียดเป็นอย่างไรเพิ่มเติม